พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกำแพงเพชรหน่อยนะคะ
ครอบครัวนี้น่าเห็นใจมากถ้าเกิดว่ามีกำลังทรัพย์ช่วยหน่อยนะคะ
ครอบครัวกลิ่นขจรค่ะคือลูกชายของครอบครัวนี้
อายุสิบแปดปีเขาป่วยเป็นโรคประหลาด
ประหลาดยังไงคะน้องกินเศษขยะกินดิน
หัวหน้าครอบครัวคือคุณพ่อของน้องเนี่ยก็มาเสียชีวิตไปนะคะ
เป็นเสาหลักของครอบครัวตอนนี้ครอบครัวลำบากมากค่ะ
ไม่รู้จะไปพึ่งที่ไหนแล้วนะคะทีมอาสากู้ภัยของสมาคมหน่วยกู้ภัยข่าวภาพกำแพงเพชร
ต้องลงพื้นที่ค่ะบ้านปางตระไคร่ตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ไปช่วยเหลือครอบครัว กลิ่นขจรค่ะหลังจากที่ไม่นานมานี้เองค่ะ
หัวหน้าครอบครัวก็คือคุณมณัฐกลิ่นขจรอายุสามสิบเก้าปีเสียชีวิต
ทำให้ภรรยาแล้วก็ลูกอีกสามคนต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากนะคะ
ภรรยาของผู้ตายก็คือนางนอกอายุสามสิบเจ็ดปีเล่าบอกว่า
คือสามีเนี่ยป่วยมานานกว่าห้าเดือนแล้วเนื่องจากติดเชื้อ
จากการเหยียบตะปูขณะทำงานก่อสร้างจนต้องถูกตัดขา
ต้องกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านตอนพักรักษาตัวเนี่ย
อาการก็ไม่ดีขึ้นกระทั่งเขามาเสียชีวิตนะคะ
ส่วนตัวเธอเองก็คือนางนอกเนี่ยมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
รายได้เพียงวันละสองร้อยบาท สองร้อยบาทกับตัวเธอและลูกสามคนต้องเลี้ยงอะ ครับ
ยังไม่พอเลยรายได้ขั้นต่ำยังไม่ได้เลยนะคะ
พอต้องสูญเสียสามีที่เป็นเสาหลักของครอบครัวรู้สึกหมดหนทางนะคะ ครับ
นางนอกยังบอกด้วยว่าลูกชายคนโตเนี่ยชื่อว่าน้องทิว
น้องทิวอายุสิบแปดปีมีอาการป่วยป่วยแบบแปลก
มักจะหยิบเศษขยะเศษดินเศษหินรอบตัวมากิน
ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปดูประวัติของน้องทิวนะคะลูกชายคนโตของครอบครัวกลิ่นขจรเนี่ย
น้องทิวเนี่ยตอนเด็กเนี่ยตอนนั้นอายุเก้าเดือนนะคะ
น้องเคยถูกไฟฟ้าช็อตหลังจากนั้นน้องก็มีอาการแปลกแบบนี้มาตลอดเลย
น้องก็เหมือนหยิบอะไรจากมือกินตลอดเวลาเลยนะฮะ

ค่ะคุณแม่บอกว่าครั้นว่าจะพาไปรักษาก็ไม่มีเงินหรอกนะ
แค่เงินยาไส้ยังไม่พอเลยค่ะ
เพราะว่าครอบครัวหาเช้ากินค่ำบางมื้อนะหาเช้ากินเช้าด้วยซ้ำไม่ไปถึงค่ำนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าเธอออกไปรับจ้างทำงานนอกบ้าน
ก็ต้องขังน้องทิวไว้ในบ้านเพราะกลัวว่าน้องจะลงไปในพื้นดินแล้วก็หยิบเศษดินมากินนะคะ

สำหรับเลขบัญชีให้การช่วยเหลือครอบครัวนี้นะคะ

ส่วนลูกอีกสองคนคือลูกชายวัยสิบเจ็ดปีจบการศึกษาแค่ชั้นปหก
ก็ต้องออกมารับจ้างทำงานก่อสร้างเพื่อหาเงินจุนเจือครอบครัว
ส่วนลูกสาวคนเล็กตอนนี้น้องอายุสิบสี่ปียังคงเรียนอยู่ชั้นมสองนะคะ
ทางครอบครัวสิ่งที่ต้องการคืออยากขอความอนุเคราะห์คือขอกันตรงเลยค่ะ
ขอความอนุเคราะห์ความช่วยเหลือจากผู้ใจบุญด้วย
เพราะบ้านหลังที่อยู่เนี่ยคุณผู้ชมเห็นนะคะ
ขนาดบ้านหลังสมซ่อขนาดนี้ไม่รู้ว่าเจ้าของที่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาจะมาไล่เมื่อไหร่นะคะ
เอาล่ะฟังมาขนาดนี้แล้วใครต้องการให้ความช่วยเหลือครอบครัวนี้นะคะ
ท่านสามารถบริจาคเงินได้ผ่านบัญชีของน้องสาวของน้องทิว
ธนาคารออมสินสาขานครชุมชื่อบัญชีเด็กหญิงอรสากลิ่นขจร

ซึ่งคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องของความโปร่งใสในการเบิกการใช้เงิน
เพราะว่าทางผู้นำชุมชนเขาบอกว่า
เขาจะร่วมเป็นคณะกรรมการควบคุมค่าใช้จ่ายเงินอย่างโปร่งใส
ล่าสุดค่ะก็น่าจะทำให้ครอบครัวนี้ยิ้มได้ขึ้นมาบ้าง
เพราะว่าจากข้อมูลเฟซบุ๊กสมยศน้ำตาคนเลวสินภูล
ได้มีการโพสต์ภาพนี้ค่ะภาพนี้เลย
ภาพกับข้อความมีเนื้อหาประมาณว่า
เจ้าของร้านหมูกระทะร้านใหญ่ที่สุดในจังหวัดกำแพงเพชร
ได้เป็นเจ้าภาพให้ทีมอาสากู้ภัยพาครอบครัวของน้องทิว

เรียนว่าคุณผู้ชมก็อยากรู้แล้วค่ะว่าโรคประหลาดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่

ถูกค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยมีโอกาสไปพูดคุย
หาข้อมูลเพิ่มเติมกับคุณหมอนะคะ
ถึงอาการของน้องทิว
พูดคุยกับแพทย์หญิงอังคณาอุปพงศ์รองผู้อำนวยการ
ฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลกำแพงเพชรนะคะ
คุณหมอบอกว่าจากที่ดูอาการของน้องทิว
อายุสิบแปดปีแต่น้องตัวเล็กมากมีพฤติกรรมคือไม่สบตา
ใช้มือหยิบสิ่งของเข้าปากแบบซ้ำ
ซึ่งลักษณะพฤติกรรมแบบนี้เข้าข่ายเด็กที่เป็นโรคออทิสติก
ซึ่งต้องนำตัวน้องเข้ามาตรวจดูอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเด็กคนนี้ก็ต้องเอามา
มาตรวจวินิจฉัยว่าเป็นจริงหรือเปล่านะคะ
จากสภาพแวดล้อมว่าคุณแม่ไม่มีเวลา
คุณแม่ออกไปทำงานแล้วทิ้งข้าวไว้เด็กกินไม่กินก็ไม่รู้
แล้วก็การโอบกอดการสัมผัสการให้ความรัก
ตรงนั้นก็เด็กก็ขาดไปเต็ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กคนนี้นอกจากจะมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมผิดปกติ
การเลี้ยงดูที่ไม่พอเพียงนะคะ
ก็ทำให้เด็กมีพฤติกรรมที่แบบอยากกินอะไรที่ผิดปกติได้ค่ะ
ก็ต้องได้รับการรักษาดูแลนะฮะ

คุณหมอบอกว่าก็มีโอกาสหายแต่ว่าหลายฝ่ายต้องร่วมมือกันค่ะ